ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถือมีดสปาต้ามาคราวนี้มาไล่ฟันกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็รวบตัวมาได้แล้วทั้งหมดสี่รายดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
ดูสิคะที่เห็นอยู่นั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์
ปีเรียนอยู่มสองเองคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บกะโหลกยุบซี่โครงหักทิ่มปอดกรามหักโหนกแก้มยุบแขนหักขาหัก
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสง หลังจากนั้นส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ท้ายที่สุดเด็กชายฟิล์มเสียชีวิตนะคะ
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงก็คือนายเออายุ สิบห้า ปี เรียนอยู่ชั้นม สอง เหมือนกันค่ะนายเอเนี่ยซ้อนท้ายน้องฟิล์ม แล้วนายเอได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา ข้อมือซ้ายของนายเอก็หักด้วย ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ทั้งสองคนทั้งฟิล์มกับเอเนี่ยรวมถึงเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวงานเอ่อ เป็นงานตาเป็นเป็นงานตายายอยู่หน้าที่ว่าการอำเภครับ
งานเลิกปั๊บเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้านพอถึงสะพานยกระดับถนนทุ่งสงนครศรีธรรมราชที่ตำบลชะไมเนี่ยนะจอดรถบนสะพานเห็นว่า
วิวสวยไงก็ตั้งใจเฮ้ยพวกเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันจังหวะที่กำลัง
มือถือมาถ่ายรูปอยู่เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอีก
ทีนี้มากันเพียบเลยยี่สิบกว่าคันมาจอดบนสะพานแล้วก็ไล่ทั้งคู่
ถามมองอะไรมองหาเรื่องเหรอมองทำไมอยู่อย่างเงี้ยจนน้อง
ฟิล์มเนี่ยสตาร์ทรถแล้วก็พาน้องเอซ้อนท้ายหนีมากลุ่มวัย
รุ่นมันไล่ตามค่ะถือมีดสปาต้ามามาไล่ฟันทั้งทั้งสองครั้ง
จังหวะที่ฟันไม่โดนตัวน้องเอเนี่ยแต่ไปโดนรถ
ขี่หนีลงสะพานมาได้นิดเดียวเท่านั้นแหละ น้องอะเสีย ครับ
หลักมอเตอร์ไซค์ก็เลยตกลงในคลองชลประทานข้างถนน แล้ว
ตรงนี้ที่มันตกลงไปนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมลึกประมาณห้า
เมตรรถนี่แตกพังเสียหายแล้วทั้งน้องฟิล์มน้องเอได้รับ
บาดเจ็บ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ฟันเนี่ยก็ขี่รถหนี
กันไปคนละทิศคนละทางเมื่อวานนี้ค่ะผู้ปกครองของทั้ง
น้องฟิล์มน้องเอเนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพทุ่งสงศ์
หลังจากที่รู้ว่ารถที่มันตกคลองชลประธานเนี่ยไม่ใช่อุบัติ
เหตุแล้วแม่ของน้องฟิล์มก็เชื่อว่าถ้าลูกไม่ถูกไล่
ฟันเนี่ยลูกฉันคงไม่ตายหรอกแม่น้องฟิล์มบอกแบบนี้นะคะ
เขาก็ไปช่วยเพื่อนพาเพื่อนหนี พาเพื่อนหนีเพราะเพื่อนเนี่ย
โดนโดนพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ฟัน ครับ แล้วเขาเอาเพื่อนขึ้น
รถหนี ก็เลยหนีจากการไล่ฟันแล้วรถไปเสียหลักตกลง
ก่อนก่อนก่อนจะเสียหลักก่อนจะเสียหลักมันฟันฟันเบาะ
ควันก่อนที่จะเสียหลักอะนะคะก็คือควันเข้าที่ท้าย
รถ อืมพอฟันท้ายรถก็รถก็เสียหลัก รถก็เสียหลัก ใช่
คือฟันท้ายรถพอฟันเสร็จมันก็ตกใจแล้วก็มันก็
มันก็บิดเรื่อยแล้วทีนี้ก็ไปตกลงข้างข้างคลอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือหลังจากที่แม่ให้ข้อมูล
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะคือญาติพี่น้องก็มีการรับศพไปบำ ครับ
กุศลบรรยากาศในงานศพของน้องฟิล์มวัยสิบสี่ปีที่
วัดสายซ่านที่หมู่สองตำบลเขาขาวเนี่ยก็เป็นไปด้วย
ความโศกเศร้าคุณแม่เนี่ยนะร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่า
ลูกเนี่ยน้องฟิล์มเพิ่งจะมาขอตังค์แม่จะเอาไปเปลี่ยนยาง
รถมอเตอร์ไซค์แม่ยังไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วช่วงเมื่อวานตอนเย็นนะคะตำรวจสพทุ่งสงศ์เนี่ย
ก็ไปคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุมาได้สี่ราย
จำได้ไหมที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา ยี่สิบ กว่าคันเนี่ยแหละค่ะ
ก็เอาตัววัยรุ่นมามาสอบปากคำเชิญผู้ปกครองของวัยรุ่น
ฝั่งคู่อริมาด้วยนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชนมี
คนหนึ่งอายุแค่สิบสามปีเท่านั้นเองคุณผู้ชมต้อง
มาเจอคดีแบบนี้แล้วล่าสุดวันนี้ตำรวจก็เรียกผู้
ปกครองทั้งสองฝ่ายเลยค่ะฝั่งของน้องฟิล์มน้องเอด้วย
แล้วก็ฝั่งคู่อริด้วยมาสอบปากคำหาสาเหตุอย่างละเอียด
อีกครั้งหนึ่งรวมถึงตำรวจบอกว่าจะต้องไปไล่ตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดตรงจุดที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานให้
แน่ชัดเพราะว่าตอนนี้แม่ของน้องฟิล์มเนี่ยแม่ผู้ตายเนี่ย
บอกว่าถ้าลูกฉันไม่โดนขี่ไล่ไม่โดนฟันมาก่อนหน้านี้
ลูกจะไม่เสียหลักแล้วก็ไม่ตกลงไปในคลองจนเสียชีวิตเด็ดขาด
เดี๋ยวไปดูหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ดูงานศพนี่คนมารดน้ำศพเนี่ยก็เป็นเพื่อนเป็นเด็กอยู่ทั้งนั้นเลยนะฮะ